ไปที่จังหวัดบุรีรำนะคะคุณลุงท่านหนึ่งค่ะ
สอยมะพร้าวพอมะพร้าวร่วงปุ๊บแกร่วงตามปั๊บเลยนะคะ
เพราะมะพร้าวเนี่ยหล่นใส่หัวแก
หมดสติเลยนะ หมดสติเลยค่ะคุณผู้ชมทีนี้เชื่อว่าเรื่องของผีค่ะ อีกแล้ว
ผีมะพร้าวผีกับมะพร้าวถูกมัดรวมเกี่ยวอะไรกัน
คุณผู้ชมลองฟังข่าวนี้นะคะเอาไปเยี่ยมอาการของคุณลุงก่อน
คุณลุงท่านนี้ชื่อว่ากิมเฮงโอสดปราศาสตร์อายุประมาณหกสิบปีค่ะ
ตอนนี้คุณลุงพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
แพทย์เย็บไปถึง สิบเอ็ด เข็มด้วยกัน
ไปเยี่ยมอาการแกก่อนนะคะให้สัมภาษณ์ได้แล้วค่ะนะคะ
คุณลุงกิมเฮงเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามตำบลประสาท
อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ไปสอยมะพร้าวในส่วนของญาติแล้วก็ถูกมะพร้าวหล่นใส่หัว

เจ้าตัวสลบคาที่เลยนะคะเพื่อนบ้านต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เราไม่อยากรบกวนแกแกเจ็บอยู่ก็เลยไปถามภรรยาของแก
คุณป้าบุญยืนคุณป้าเล่าบอกว่าจากการสอบถามสามีเจ้าตัวบอกว่า
จู่ก็นึกครึ้มอกครึ้มใจอยากจะทำขนมขึ้นมา
จะใช้จะทำขนมก็ต้องใช้กะทิใช่ไหมคะใช้มะพร้าวใช่ไหมคะ
ก็เลยไปสอยมะพร้าวแต่มะพร้าวเจ้ากรรมต้นนี้
เป็นมะพร้าวของพี่สาวที่ปลูกไว้ซึ่งพี่สาวเสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้วตอนพี่สาวมีชีวิตอยู่เนี่ยนะคะ
พี่สาวจะเป็นคนห่วงมะพร้าวต้นนี้มากห่วงมะพร้าวต้นนี้มาก
ทีนี้ก็เลยถามสามีอันนี้คุณป้าเล่าให้ฟังนะคะ
ก็เลยถามสามีบอกว่าเฮ้ยก่อนที่จะสอยมะพร้าวเนี่ยได้ขอเจ้าที่เจ้าทางไหม
สามีบอกอ๋อไม่ได้ขออะนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ย
คิดว่าอ๋อน่าจะเป็นผีพี่สาวที่ตายไปแล้วอาจจะไม่พอใจที่ สามีเนี่ยมาสอยมะพร้าว
ต้นที่พี่สาวรักแล้วก็หวงแหนมากโดยที่ไม่ขออนุญาตก่อน
ก็เลยทำให้มะพร้าวหล่นใส่หัวสามีแบบนี้ค่ะ ก็เลยไปเด็ดเอามากินมั้ง
นี่ค่ะคุณป้าบุญยืนนะคะยืนยันบอกว่าคืออย่างนี้ตามธรรมเนียมแล้วเนี่ย
ถ้าจะไปเก็บของหรือผลไม้ที่ปลูกไว้ในที่ดินของคนอื่น
แต่เจ้าของไม่อยู่เนี่ยชาวบ้านที่รู้กันเนี่ยก็จะต้องพูด
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางแทนคือเจ้าของไม่อยู่ใช่ไหม
ก็เลยต้องขอเจ้าที่เจ้าทางแทนเนี่ยค่ะเป็นเพราะสามีเนี่ย
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก็เลยทำให้เกิดเหตุแบบนี้นะคะ
คุณลุงบอกว่าเดี๋ยวหลังจากออกโรงพยาบาล
ออกจากโรงพยาบาลจะไปทำพิธีขอขมาเจ้า

เจ้าสวนของเจ้าสวนมะพร้าว
ก็คือเป็นพี่สาวนะ โอ้ครับ ใช่ค่ะ ค่ะ